ไปดูเรื่องอะไรดีต่อคุณ

ก็ไม่แน่ใจอะก็คือต้นตะเคียนอะ ชาวบ้านเขาขุดเจอต้นตะเคียนแปดต้นแล้วก็อดีตกำนันนี่นะคะ ครับ
ถ่ายภาพต้นตะเคียนเอาไว้นี่แหละปรากฏว่าภาพที่เห็นนอกจากเป็นต้นตะเคียนแล้วยังเห็นวิญญาณติดมาด้วย
เป็นรูปร่างหน้าตาคล้ายกับคนมีหน้ามีตาแบบนี้
นะ ที่ ต้นตะเคียนจริง ๆเอาชีวิตเป็น เดิม พัน อันนี้คือถ่ายที่ต้นต้น ตะเคียนแล้วขยายเลยครับ อ่า กำลังขยาย คือ
เนี่ยรูปเนี้ยนี่แล้วมีอีกสามคนอีกเนี่ยดูเนี่ยภาพ
นี่นะ นางวันดีขาวขำค่ะ อดีตกำนันหญิง แหนบทองคำ

เปิดภาพให้ดูแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังที่ตัวเองเนี่ยถ่ายภาพไม้ตะเคียน
อยู่ที่วัดบ่อเงินตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
คุณป้าบอกนี่มีตามีปากมีจมูกครบเลย

ก็ต้องจินตนาการนิดนึงแต่ว่าดูองค์ประกอบแล้ว
ก็คาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นลักษณะเหมือนบุคคลเหมือนคน

เพราะมันมีดวงตาจมูกปาก
ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าที่ถ่ายภาพนี้ติด
เนื่องจากว่าได้ขุดพบต้นตะเคียนแปดต้น
ขณะที่ปรับพื้นที่ขนาด ยี่สิบเจ็ด ไร่
ค้นพบแบบนี้ก็เลยนำต้นตะเคียนทั้งหมด

ชาวบ้านเขาก็เชื่อแหละว่าเห็นต้นตะเคียนเนี่ยถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะ
แล้วก็เชื่อว่าที่ต้นตะเคียนจะมีวิญญาณนางตะเคียนสิงห์อยู่
ก็เลยจะนำมาทำพิธีบวงสวง
ขออนุญาตจากนางตะเคียนก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล
ซึ่งหลังจากที่นำขึ้นไปไว้ที่วัดบ่อเงินแล้ว
ก็มีชาวบ้านมีผู้สัทธาเดินทางมากราบไหว้ขอพร
รวมทั้งหาเลขเด็ดตามความเชื่อด้วยนะคะ
แต่พื้นที่ตรงนี้ชาวบ้านต้องมองอยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์คุณ
ขุดครั้งหนึ่งได้ต้นตะเคียนตั้งแปดต้น

จำนวนเยอะด้วยแล้วก็ท่อนใหญ่ด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของคนที่พบเห็น
หลังจากนี้นะคะก็จะนำเงินที่แต่ละคนนำมาสักการบูชานำมาบริจาค
บูรณวัฒน์ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป
อันนี้ก็เชื่อแน่ว่าสิ้นเดือนนี้
แล้วก็ไม่รู้จะดูต้นไหนดี ทาแป้งทุกต้นเลย
แต่เรื่องวิญญาณเราก็ไม่บอกไม่ได้นะว่าเป็นภาพอะไรกันแน่
เป็นเรื่องความเชื่อนะความเชื่อก็อยู่กับคนไทยมาโดยตลอดนะครับ